ทะเลาะกันนะคะเพราะว่าท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
ให้ไปย้ายของพระรูปนี้ออกจากวัดหน่อย
ก็เลยทะเลาะกันแล้วก็เกิดการชกต่อยกันนะคะ
ผู้ที่อายุมากกว่าพระสงฆ์ที่อายุมากกว่าได้รับบาดเจ็บค่ะ
พระครับใจเย็นกันหน่อยนะฮะ อืมนี่นะคะ
เป็นภาพของพระวรพฤษเจริญสุขอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
พระลูกวัดอรัญญิกาวาส

ถูกทำร้ายร่างกายจนอาการสาหัสเลยนะคะ

ส่วนคู่กรณีคือพระครูประหลัดภัยทูลสุวิปุโร
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส

อีกหนึ่งคนที่เข้ามาร่วมวงการทะเลาะนี้ด้วย

สั่งให้ประสานเทศบาล
เก็บข้าวของในกุฏิของพระวรพฤษ

บอกว่ามีข้าวของรกรุงรังทำให้พระวรพฤษไม่พอใจค่ะ
มีปากเสียงกันก่อนที่พระวรพฤษจะไปหยิบจอบมาตี
จนเกิดเป็นการลงไม้ลงมือกันเกิดขึ้น

ขออภัยนะคะพระครูประหลัดภัยทูลยืนยันว่า
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายพระวรพฤษ
ส่วนเรื่องต่างจะไปให้การในชั้นศาล ครับ
ไม่ได้ทำร้ายนะแต่เข้าโรงพยาบาลนะคะ
ต่อมามีญาติของพระครูประหลัดภัยทูล
นำเงินสดจำนวนหนึ่งแสนบาทมาประกันตัวออกไป
นายสวรสคาราวาสหนึ่งคนที่ร่วมวงด้วย
เขาบอกว่าตั้งใจจะไปห้ามไม่ให้พระทะเลาะกัน

นั้นเราไปทะเลาะกับพระ ทะเลาะเขาไหม ไม่ทะเลาะ แต่เกิดจากการที่เขาเอาเอาไม้นี่คือจะไปตีพระอาจารย์ แล้วเราจะไป อืม อืม อืม ใช่ผมจะไป จะไปช่วยเขาผม

หวังดี จะไปห้ามแต่ว่าอาจจะพลั้งมือไป จะไปห้าม
ช่วงชุนละมุน ในขณะที่อาการล่าสุดของพระวรพฤษ
ยังคงรักษาตัวในห้องไอซียูโรงพยาบาลชนบุรี
ต้องใช้เครื่องหายใจตลอดเวลาเลยนะคะ
ตามร่างกายก็มีบาดแผลฟกช้ำตามลำตัวตามใบหน้าก็มีนะคะ
แล้วก็มีร่องรอยถูกตีด้วยของแข็งตามร่างกายด้วย